กินของทอดบ้างบอกเลยว่าเมนูนี้เป็นการฉีกกฎของทอดแบบอร่อยสุดๆไปเลยจ้า
ไปที่จังหวัดพิศนุโลกบ้านคุณชนะค่ะ
ดีบ้านคุณชนะเนี่ยมีร้านอร่อยเยอะเลย

เจ้าของร้านคือคุณสุพนัทสอนลำนะคะ

เปิดร้านขายหมาล่าจงเจริญอยู่แล้ว
เมนูหมาล่าเนี่ยจะขายดีช่วงเย็นมากเลย
แต่เขาคิดว่ากลางวันว่างทำอะไรดีอะ
มาปอกผลไม้ขายดีไหม ก็ดี
เลยนั่งปอกสับปะรดปลอกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบนี้
แต่ก็มาคิดว่าเอ๊ะแล้วจะทำแบบว่าขายสับปะรดสดทานมันก็ทั่วไปอะ
เดิมอะนะคะก็เลยนำมาชุบแป้งทอด
ทำเหมือนเป็นกล้วยทอดขายซะเลย

นี่ไง แล้วรสชาติเป็นสับปะรดไหม
รสชาติเป็นสับปะรดสิเพราะมันเป็นสับปะรด
นี่เสด็จน้ำมันนี่เหมือนเอ็นข้อไก่ทอดเหมือนกัน

เขาบอกเลยว่าเขาไปทานที่อื่นมาแล้วถูกอกถูกใจ

เออสับปะรดมันก็จะมีความเปรี้ยวหวานถูกต้อง อันนี้รากบั
รากบัวใช่ไหมกินเข้ากันอร่อยมาก
ถูกต้องเลยค่ะเขามีรากบัวทอดมีสาเกทอดที่ก็ขายดีไม่แพ้กันด้วย
บอกเลยว่านี่เป็นการฉีกกฎของเมนูทอดที่น่าสนใจ
เห็นแบบนี้แล้วใครที่อยากจะไปลิ้มลองนะจ๊ะ

ตั้งแต่สิบโมงเช้าเนี่ยจบรายการตลอดข่าวคุณไปได้เลย
แต่รีบไปหน่อยละกันเพราะว่าบ่ายเนี่ยของก็หมดแล้วค่ะ
ฮะ ค่ะ เออของหมดไวมากจริง งั้นเตรียมเลยค่ะ

ร้านกล้วยทอดจงเจริญอยู่ที่พิศนุโลกนะ
ให้เบอร์โทรเอาไว้นะหน้าจอตรงนี้ค่ะ
ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ หนึ่ง เก้า เก้า แปด กล้วยทอดเขาก็มี
ไปสั่งในเฟซบุ๊คก็ได้แป้งกล้วยทอดจงเจริญ
คุณจะกลับพิศนุโลกเมื่อไหร่คุณชนะ
ยังไม่กลับมาห้าปีแล้วค่ะ
บ้านช่องลืมแล้วเหรอ?

โอ้โหคุณพูดอย่างนี้ เนี่ยคุณพูดอย่างนี้ผมยิ่งกลับไม่ได้
โอ้โห มีโอกาสก็กลับ

มาถึงไหมอะดิฉันว่าเขากินตอนขับรถกลับมาหมดถุงอะ